ขยับมาอัปเดตข่าวของศิลปินรุ่นใหญ่คนนี้กันบ้างนะคะ
นางหงาคารวานค่ะล่าสุดถือเลิกงามยามดี
แกลงเสาเอกที่ดินแกซื้อมาไว้ตั้งนานแล้ว

ฉันเพิ่งเห็นรูปเธอจ้า
เป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นกำลังใจให้คุณเป็นสิ่งเสนอให้คุณ
เออ หรือจะคุณก็แล้วแต่เราหลบลิขสิทธิ์ก็แล้วกัน

ที่ดินนี้ค่ะก็ที่ว่านี้ก็อยู่ที่อำเภอภูผาม่านค่ะ
จังหวัดขอนแก่นคุณผู้ชมดูภาพข้างหลังเป็นภูเขานะ
ติดธรรมชาติเลยนะเออนางหงาเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวของเราว่า
ที่ดินตรงนี้นะเตรียมจะสร้างบ้านไร่บ้านสวน
หลังเล็กเป็นบ้านกึ่งหนึ่งปูนกึ่งหนึ่ง
โดยงบประมาณในการสร้างก็ไม่เยอะนะน้าบอกว่าโอ๊ยเอาแค่หลักแสนพอ
ไม่ต้องถึงล้านหรอกซึ่งก็ตั้งใจสร้างให้เสร็จภายในปีนี้ค่ะ
เพื่อรองรับเพื่อนแล้วก็กวนกันเองมานี่แหละ
ตอนนี้ด้วยวัยเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
แล้วก็ยังวิ่งได้ยังหายใจได้สะดวกด้วย

นะบอกว่ากินให้ได้ถ่ายให้ออก

จะทำบ้านฮะ
เป็นบ้านไล่บ้านสวนจะอยากจะมีบ้านหลังเล็กไม่ใหญ่ฮะไม่ใหญ่
เป็นปูนบวกไม้ที่จริงก็ไม่ใช่บ้านเรา
เป็นบ้านรอเพื่อนรอฝูงอะไรอย่างนี้
พักพวกจะมานอนพัก ทำงานศิลปะ
แล้วก็จะทำกึ่งเป็นห้องสมุดไปด้วย ห้องอ่านหนังสือ
เด็กนักเรียนแถวนั้นก็ พอเลิกเรียนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาอ่านหนังสือได้
มีกาแฟขายมีอะไรอย่างเงี้ย กะกะอย่างนั้นก็กะอย่างนั้นแหละครับ
เพราะว่าอายุก็มากแล้ว ก็อยากพักผ่อน
แล้วก็ทำไว้เผื่อลูกเผื่อหลาน